ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวัง
แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลโดยด่วนเลยนะคะ
เป็นผู้หญิงคนนึงโพสต์คลิปเตือนภัยมีเด็กผู้หญิงคนนึงวิ่งข้ามถนนค่ะ
แล้วก็มีรถเนี่ยพุ่งชนอย่างจังเลยนะคะ
เพราะดีที่เด็กคนนี้แค่บาดเจ็บคุณผู้ชมดูสีแดงที่เราวงไว้นะ

คือมันเป็นทางที่ถ้าสังเกตดูทางม้าลายก็ไม่มีสะพานลอยก็ไม่มี
เธอก็พยายามหาจังหวะจะข้ามอะค่ะเนี่ย
ก็ลุกลี้ลุกลนเข้าออกเข้าออกแล้วก็เนี่ยค่ะ
เต็มแรง ชนตัวลอยเลยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเป็นคนโพสต์คลิปนี้เอาไว้ค่ะ
บอกว่าขอโพสต์ไว้ให้เป็นอุทาหรณ์
แล้วก็เตือนภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังด้วย
นี่เกิดขึ้นหน้าอบตแม่สาจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริมนะคะ
เด็กนักเรียนหญิงคนนี้พยายามจะข้ามถนน
รถคันแรกจอดหยุดให้เธอข้ามแล้วเธอก็เลยข้าม
แต่คันที่อยู่เลนขวาสุดเนี่ยค่ะ
ไม่ทันมองว่ารถทางซ้ายเนี่ยจอดเพราะอะไร
ก็เลยวิ่งมาเต็มแรงและเป็นเลนทำความเร็วอยู่แล้วนะคะ

น้องยังคงลุกขึ้นมาเดินได้แล้วก็ข้ามถนนไปอีกฝั่งนึง
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์

เพราะว่าไม่รู้ว่าต้องไปตรวจเช็คร่างกายด้วยแหละ

ไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์
ค่ะก็คือนางสาวอรนุษโสรีอายุสามสิบแปดปี
ก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ตอนนั้นเด็กนักเรียนหญิงแต่งชุดยุวกาชาติ
โดยสารรถประจำทางลงมาตรงหน้าอบตแม่สา

เพราะว่าจุดนี้ไม่มีทางม้าลาย
ไม่มีสัญญาณไฟแจ้งเตือนการจราจร
ขณะที่เด็กกำลังข้ามพ้นเลนหนึ่งไป
เพราะว่ารถชะลอความเร็วให้อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
แต่ว่ารถเก๋งอีกคันวิ่งมาเลน๒
คือเลนขวาสุดเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
ก็เลยพุ่งชนเข้าไปอย่างจังตามที่เห็นในภาพ
ตัวเองแล้วก็เพื่อนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ช่วยเหลือตอนนี้เด็กอยู่โรงพยาบาลนครพิง

พบคนขับรถเก่งคู่กรณีเป็นหญิงวัยห้าสิบหกปี

ส่วนเด็กก็เป็นเด็กชั้นมหนึ่งโรงเรียนในพื้นที่ค่ะ
บาดเจ็บเล็กน้อยตามร่างกายก็รักษาตัวอยู่
โดยทางคู่กรณีก็ยินยอมจะชดใช้ค่าเสียหาย

โดยเฉพาะช่วงเย็นเลยการจราจรจะแออัดมาก
เดี๋ยวนี้เชียงใหม่รถติดก็เทียบเท่ากรุงเทพแล้วเหมือนกันนะคะ

ช่วยดูแลความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนนให้ด้วยนะคะ

คนที่ต้องเดินข้ามระมัดระวังกันด้วยค่ะ